วันนี้มีประเด็นร้อนที่คุณผู้ชมพูดถึงในโลกโซเชียลเยอะมากจริงนะคะ

ช่วงสายมีการประชุมคณะกรรมธิการป้องกันและปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
แต่มันมีประเด็นวิวาทะกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือทางนางสาวปรินาไกรคุบ
สสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐคือท้วงติงเรื่องแรกก็คือเรื่องที่นั่ง
เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศกันนิดนึงแล้วก็จะเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ
ใกล้ๆผมมาเลยมา มานั่งใกล้ผมเลยมา ท่านประธานครับผมถามความเหมาะสมนะครับ เราเป็นผู้แทนราษฎร นะครับ ศักดิ์ศรีเนี่ย นะครับ เราเป็นกรรมิการ ตยสสสอบตกนะครับ ที่มีคดีอยู่ที่ศาลด้วยนะครับ นะ มานั่งใกล้ผมตรงนี้ คุณคุณอย่า พูด ที่นอก เรื่อง
มันนอกวาระ เดี๋ยว วินิจฉัย ไม่ได้มันอยู่ในวาระครับ นะ
สสสองคนที่มีคดี อยู่ชั้นศาล
คดีทุจริต อย่าเข้าไป เดี๋ยวมีเรื่องนะมันไม่มีปัญหาใช่

นางสาวปรินาไกรคุบสสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐในฐานะกรรมธิการ
ยกมือประท้วงพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะคะ
บอกว่าไม่ควรให้พลตำรวจโทวิโรธเปล่าอินที่ปรึกษาประธานกรรมธิการนั่งข้าง
เพราะตามธรรมเนียมปฏิบัติตำแหน่งที่ต้องนั่งข้างประธานกรรมธิการควรเป็นรองประธาน
ที่ปรึกษาต้องนั่งต่อจากกรรมธิการ
ทางด้านเจ้าที่สภาก็แจ้งว่าตามระเบียบข้อบังคับไม่ได้กำหนดค่ะ
ว่าใครต้องนั่งตรงไหนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็เลยตัดบทว่า
ใครจะนั่งตรงไหนก็ได้ นางสาวปรินาก็เลยบอกว่า
งั้นดิฉันขอไปนั่งข้างประธานก็หยิบตะกร้าของตัวเองอะค่ะ
ไปวางข้างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์แล้วก็เดินไปลากเก้าอี้มานั่งหัวโต๊ะ
ข้างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็เลยพูดว่า
เอ้านักข่าวถ่ายหน่อยผมได้นั่งใกล้คนสวยอย่ากอดผมก็แล้วกัน
ทีนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยก็เลยไปตั้งที่ปรึกษามา
ซึ่งก็คือนายวัฒนาเมืองสุขกับท่านวิโรธเป่าอิน
จะเห็นว่าตรงข้างคุณปรินาที่นั่งอยู่
จะมีคุณวัฒนาเมืองสุขด้วยนะครับ

ทำไมไปให้คนที่เป็นที่ปรึกษามานั่งแถวหัวโต๊ะ
แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของขดงคดีอะไรพวกนี้
ก็เลยเกิดภาพอย่างที่เห็นวันนี้ที่
มีที่ปรึกษามานั่งหัวโต๊ะใกล้ประธาน

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์หันไปเห็นนางสาวปรินาที่เลื่อนไปนั่งข้าง
เหมือนกับกำลังพิมพ์อะไรบางอย่างในโทรศัพท์มือถือ
ข่าวในชวนหลีกภัยปลดเสรีพิสุทธิ์อยู่ค่ะ
ตอบแบบนี้บรรยากาศก็เลยวุ่นวายขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ

ที่คุณคุณกดอย่างอื่น

รู้นะเดี๋ยวที่ผมจะ
มีเวลาผมควบคุมการประชุมผมไม่มี
ลามาสนใจกับคุณหรอก ฉันเห็นท่านสนใจค่ะ
สนใจถึงขนาดตัวหนังสือคุณ
อีกท่านประธานก้มลงไปมองเมื่อกี้แล้วก็ตอนที่ดิฉันพิมพ์ท่านก็ก้มลงไปมอง สรุปผม
ไม่ให้คุณใช้ ถ้าคุณใช้ เดี๋ยวผมรายงานประธานสภา
คุณเอ๋ไปรบกวนประธานตรงโทรศัพท์หรือตรงไหน

สังเกตประธานไม่ได้มองโทรศัพท์ประธานมองอื่น
มองอย่างอื่นครับ ที่ปรึกษา
ไม่เกี่ยวไม่ไม่มีข้อบังคับ ผู้สื่อข่าวจับ
ภาพนะประธานมองโทรศัพท์หรือมองอะไรคุณเนี่ย
มองอะไรคุณเอ๋มีอะไรน่ามองบ้างนะ นะครับ โอ้นี่นะ
นี่เหรอผบตรดูถูกผู้หญิงเหลือเกิน

พฤติกรรมของประธานนี่สุดยอด
เสียงผู้ชายอีกคนนึงเสียงนายศิระเจนจาคะนะคะ
ข้อบังคับที่ห้ามใช้เครื่องมือสื่อสารในห้องประชุม
ก็เลยกลายเป็นวิวาทะกันแบบนี้นะคะ

ว่าการใช้มือถือแบบนี้มันรบกวนโสดประสาทในการทำงาน
ก็เลยมีการเถียงกันอยู่แบบนี้นะคะก็เลยมีคำพูดที่ว่าเออนี่
คำพูดของอดีตพบตรเป็นเสียงจากนายศิระ ทีเนี้ยค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็เลยตัดบท
แล้วก็เข้าสู่วาระการประชุมในครั้งนี้นะคะก็คือการเสนอให้ปลด
ตัวเองออกจากตำแหน่งประธานกรรมธิการ ผลปรากฏว่าที่ประชุมมีมติเจ็ดต่อสองนะคะ
งดออกเสียงสี่เสียงไม่เห็นด้วยที่จะนำเรื่องลงมติปลดประธานกรรมาธิการได้หรือไม่มาพิจารณาในที่ประชุมนะคะ
แต่ก็ให้นายศิระไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปได้ซึ่งก็หนึ่งในบุคคลที่ลงมติเสียงข้างมาก
มีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ด้วยสองเสียงข้างน้อยก็แน่นอนเป็นเสียงของนายศิระกับนางสาวปรินานะคะ
คือคุณปรินาคุณศิระเขาบอกมาตั้งนานแล้วว่าจะเสนอยติเรื่องปลดประธานคณะกรรมธิการปปช.
วันนี้ท่านเสรีพิสุทธิ์ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเสนอเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลยก็แล้วกัน
แต่ผลก็ออกมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับคือความจริงแล้ว
ที่ประชุมคณะกรรมธิการของสภาเนี่ยเขาก็จะตั้งขึ้นมาเพื่อให้ศึกษาเรื่องราว
ตรวจสอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แล้วก็ไปส่งต่อให้กับสภาผู้แทน
หรือว่าสมาชิกวุฒิสภา มันไม่ควรจะมีภาพอย่างนี้ออกมานะฮะ
เอาไปดูเรื่องอื่นหน่อยนะครับเรื่องที่ดินของนางสาวปรินานะครับ
วันนี้นายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอรัปชัน
ไปยื่นหนังสือต่อประธานกรรมธิการปปชก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นั่นแหละ
ให้ตรวจสอบติดตามการดำเนินคดีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
ของนางสาวปารินานะฮะที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
ก็ ยื่นเอาไว้นะฮะจะได้ตรวจสอบกันต่อไปนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่บริเวณหน้าฟาร์มไก่ของนางสาวปรินาที่อยู่ในที่ดินที่รัชบุรีนะครับ
วันนี้ก็ปิดล็อกกุญแจอยู่แต่มีคนงานเข้าออกอยู่นะครับ

พื้นที่ที่ใช้กองขี้ไก่ที่นำออกมาจากฟาร์มพบว่ามีรถบรรทุกรถพลิกอัพนะ
รถสิบล้อมาจอดเรียงคิวเพื่อซื้อขี้ไก่
หลังทางฟาร์มประกาศลดราคาตั้งแต่เกิดเรื่องที่ดินเกิดขึ้น
จากถุงละสิบหกบาทเหลือถุงละสิบบาท
แล้วก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่สอปกรของรัชบุรี
นำป้ายแสดงอนาเขตของสปกรไปติดที่บริเวณป่าด้านหลังฟาร์มด้วยนะครับ
เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งแล้วก็มีป้ายประกาศว่าเป็นสถานที่ราชการ
แต่ยังไม่มีการดำเนินคดีอะไรนะฮะเกี่ยวกับการตรวจสอบเรื่องที่ดินของคุณปรินานะฮะ
ทางป่าไม้หรือว่าสอบประกอบก็แล้วแต่กำลังตรวจสอบ
แล้วก็ขีดรังวัดที่ดินกันอยู่เพื่อความชัดเจนในตอนนี้นะครับ